ในช่วงที่ต้องพักกิจการชั่วคราว
แถมยังเพิ่มโอกาสให้ลูกจ้างได้มีรายได้ด้วยการย้ายครัวมาไว้ที่หน้าโรงแรม
ราคาเริ่มต้น แปดสิบ บาทต่อกล่อง
ด้วยเมนูที่หลากหลายทั้งข้าวผัดสับปะรด
ผัดหมี่ฮกเกี้ยน ข้าวผัดอเมริกัน

มีลูกค้าอุดหนุนสูงสุดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กล่องต่อวัน

ก็เป็นราคาที่เราคิดว่าพยายามจะขายให้มันได้

แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าจะมีพนักงานบางส่วนเนี่ย

แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีก็จะมีค่าจ้างส่วนหนึ่งด้วย
แล้วก็ส่วนที่เหลือจาก ยอดยอดขายเนี่ย

ที่ บางคนเขาอยู่บ้านใกล้เนี่ย
เขาสามารถเข้ามาทานอาหารพนักงานได้ตลอดเวลา

นักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปแล้ว สิบ ล้านคน
เฉพาะเดือนมีนาคมอัตราการเข้าพักโรงแรมไทย

ทำให้ต้องประกาศปิดและขายกิจการ
ส่วนรายที่ยังไปต่อต้องยอมลดราคาห้องพัก
เหลือหลักร้อยจูงใจนักท่องเที่ยวไทย

ส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงร้านกาแฟค่ะ
เพราะว่าคนเลี่ยงที่จะเดินทางไปที่ร้าน
เพื่อนั่งดื่มกาแฟเป็นระยะเวลานานนะคะ
หันมาทำคาเฟ่ truck หรือคาเฟ่เคลื่อนที่
โชว์การชงกาแฟแบบพิถีพิถันแบบเคลื่อนที่ค่ะ
จากร้านกาแฟบนห้างสู่คาเฟ่ทรัค

แต่กลับได้ผลตอบรับที่ดีเกินคาดจากลูกค้า
และเมล็ดกาแฟคุณภาพขึ้นท้ายรถกระบะ

ก่อนส่งไปประจำสถานที่ต่างในย่านคนทำงานและศูนย์การค้า
เขาจะทักท้ายกับคอฟฟี่
คุณต้องไปข้างในช้อปปิ้งมอลล์
และคุณก็ตัวตัวเป็นส่วนผิดที่เป็นทาง
Available, so you can choose choose your preference between the shop and the truck, um, but it's the it's the same red diamond balance that we bring. นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการณ์ว่า
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยจะกลับมาฟื้นตัว

หลังรัฐบาลผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์
พร้อมกับแจกแพ็คเกจเที่ยวปันสุข
ญาตให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศบางกลุ่ม
เข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพทิตภาสิริพิพัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน